คนร้ายโอ้โหทำไมถึงใจร้ายแบบนี้
ไปร้านขายของชำแล้วจะไปจี้ชิงทรัพย์เขา
แล้วคนที่เฝ้าร้านอยู่คือเป็นแม่คือเจ้าของร้าน
คือร้านเนี่ยเขาจะมีแม่กับลูกสาวลูกสาวไม่อยู่บ้านค่ะ
แต่ฝากให้แม่ช่วยดูหน้าร้านไว้ซึ่งแม่พิการขาขาดด้วยนะคะ
และเข้าไปจี้เขาจะไปทำร้ายไปกดคอเขาด้วย
คุณผู้ชมลองไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดหน่อยค่ะ
โอ้นี่แหละค่ะเป็นเป็นภาพที่มันจับภาพ
ตอนผู้ก่อเหตุเนี่ยขี่รถมาตรงเนี้ยตรงบริเวณถนน
นี่แหละค่ะคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์สีดำน้ำเงิน
สวมเกงยีนเสื้อยีนแขนยาวรองเท้าผ้าใบสีขาวกระ
คือสะพายกระเป๋าไว้ด้านหน้าด้วยหมวกกันน็อกเนี่ยเต็มใบ
เขาขี่ผ่านหน้าร้านขายของชำไปก่อนแล้วนะ
แต่หลังจากขี่ไปปุ๊บเขาวกรถกลับมา
แล้วเข้าไปที่ร้านค้าคงจะเห็นแหละว่ามีแม่ค้าพิการอยู่ร้านคนเดียว
อ่ากลับมาแล้วนะกลับมาแล้ว
กลับมาเสร็จเข้าไปที่ร้านทำทีเหมือนจะเข้าไปซื้อของนะคะ
แต่เปล่าเลยค่ะไปก่อเหตุชิงทรัพย์ค่ะ

แล้วเขาก็ขี่รถหลบหนีไปบนถนนเส้นป่าไผ่นาบุญค่ะ
ทีนี้เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงบ่ายวันนี้เองนะคะ
คนนี้ไปจี้ชิงทรัพย์ร้านค้ามาก็อยากให้ใครเนี่ยช่วยกันตามตัวคนร้ายหน่อย
ทีมข่าวของเราก็เลยไปลงพื้นที่เกิดเหตุค่ะไปเจอกับเจ้าของร้านขายของชำ
คือนางชายาพัฒน์นะคะชื่อหรือว่าคุณจุ๋มอายุสามสิบเจ็ดปี
เขาเล่าแบบนี้ตอนเกิดเหตุตัวเขาไม่อยู่นะ
แต่แม่เนี่ยเฝ้าหน้าร้านอยู่ซึ่งแม่เองก็พิการขาขาดด้วย
จนกระทั่งมีเพื่อนบ้านโทรไปบอกเธอค่ะว่าแม่ถูกชิงทรัพย์นะ
ได้เงินไปประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทคนร้ายก็เอาโทรศัพท์มือถือไปอีกหนึ่งเครื่องด้วย
ส่วนแม่แม่นี่แหละค่ะที่บอกว่าแม่พิการนางสมจิตศรีชัยอายุห้าสิบห้าปี
แม่บอกคนร้ายเข้ามาแอบตรงข้างห้องทำทีมาขอจะซื้อของ
แล้วทำยังไงต่อรู้ไหมพี่ปอมากดคอเลยค่ะ
กดคอแม่แล้วก็พูดกับแม่ว่าอย่าร้องนะ
จากนั้นคว้าเงินในถาดแล้วก็กระเป๋าเงินหนีไปเลย
แม่บอกแบบนี้โชคดีเท่าไหร่ที่คนร้ายมันไม่ได้ทำร้ายเขาจนเขาได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
กระเป๋าตังค์อันนี้มันวางลงทันทีเลย วางแล้วมันรีบคว้าเลยคว้าตังค์ ก็เราก็นั่งเฉย ถ้าไปแย่ง
แม่คิดถูกแล้วนะที่แม่ไม่ไปสู้ไม่ไป แย่งไปยื้อแย่งอะไรของ กับเขาอะ ไม่งั้นอาจจะโดนทำร้ายได้ผู้เสียหายไปแจ้งความไว้แล้วที่สภ.ใช่ ๆๆ ค่ะ แก่งคอยค่ะรอให้เจ้าหน้าที่ตำรวจติดตามตัวคนร้ายรายนี้มาดำเนินคดีละค่ะ